คนร้ายที่เป็นเพื่อนบ้านเข้ามามารีดไถเงิน
แล้วคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีคุณผู้ชม
อยู่บ้านคนเดียวโดนคนร้ายขอตังค์สามพัน
พอคุณยายไม่ให้เนี่ยนะทำร้ายจับบิดแขนหักแขนเหยียบแขนนะคะ
เรื่องนี้มีการโพสต์แล้วก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคุณผู้ชม
คนที่โพสต์เนี่ยเป็นลูกสาวก็คือสุภาพรชิงพรม
ก็บอกด้วยบอกว่าโพสต์รูปคุณแม่เนี่ยนะคะ
เป็นคุณแม่นั่งอยู่บนรถเข็นแขนหักสองข้าง

แล้วก็ระบุข้อความต้องการเรียกร้องความเป็นธรรม
บอกว่าแม่ของเธอได้รับบาดเจ็บ

เป็นชาวบ้านในพื้นที่หนองช้างใหญ่อำเภอม่วงสาม

คนร้ายยังใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้
ตั้งคำถามว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง

เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่คุณแม่ถูกทำร้ายร่างกาย
เกิดตอนเที่ยงคืนของวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็ตอนนั้นคุณแม่อยู่บ้านคนเดียว
ทีนี้มีเพื่อนบ้านคือนายพงพันธ์ทองคำวันอายุ สามสิบสาม ปี
เปิดประตูเข้ามาหาคุณแม่
บอกว่าจะเอาเงินสดสามพัน

คนร้ายก็เลยทำร้ายต่อสู้กันข้างที่นอนนะคะ
เขาจับหัวแม่โขกกับพื้นสามที
แล้วก็เหวี่ยงใส่ตู้ทีวีจนทีวีแตก

เหยียบแขนทั้งสองข้างของคุณแม่

แล้วก็บิดแขนข้างซ้ายจนแขนของคุณแม่หัก

บอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าคุณแม่จะไปกดเงินให้
หลังจากนั้นนายพงพันธ์ก็เลยกลับไป
แล้วคุณแม่ต้องค่อยถัดตัวกระเทิบตัว
ซ่อนอยู่ในกระสอบข้าวในครัวจนเช้าอะค่ะ
ทีนี้ถึงออกมาร้องความขอความช่วยเหลือ

ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลม่วงสามสิบหน่อย
แล้วตอนนี้ลูกสาวบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวเพื่อนบ้านคนนี้
นายพงพันธ์จับให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าคนในชุมชนก็หวาดกลัวเหลือเกินนะคะ
ส่วนตำรวจภูทรม่วงสามสิบก็เปิดเผย
บอกว่าได้นำตัวนายพงพันธ์มาแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็นำตัวฝากขังศาลที่ศาลจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว
แต่ว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ

รวมถึงเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจประวัติด้วยค่ะ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
แต่จากการตรวจสอบนี่พบว่าไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ